แต่ว่างานนี้มีให้เห็นเหมือนกันเต่าค่ะเต่าเดี๋ยวมันมีกระดองแต่กระดองไม่น่าสนใจเท่าท้องเต่าหรอกค่ะ
หงายขึ้นมาเลย หงายขึ้นมาให้ดูเลยจ้ะ เหมือนยังไง โอ้โห เหมือนยังไงรู้ไหมคุณชิสา อารมณ์เหมือนประมาณว่ามีคนไปติดแผ่นทองเอาไว้อะ
ไหม ลองเปิดดูนะ เออเหมือนอารมณ์เหมือนเขียนยันก็ได้ เหมือนเขียนยัน

เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วนะพื้นที่กระดองเต่ามันจะเป็นสีดำเนอะแต่มันจะมีบางส่วนที่มันแบบเหลืองทองทองเห็นไหมคะ

ตรงนี้แหละนอกจากดูแล้วมันสวยงามนะชาวบ้านบอกโอ้มันก็ทำให้เราดูคิดจินตนาการไปได้เยอะเหมือนกัน
คือเธอเนี่ยนะคะ ถ่ายคลิปนี้ วันพระค่ะวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะเธอไปเดินเล่นอยู่ดีนะไปเจอเต่าตัวเนี้ยขวางถนนอยู่นะคะ
แล้วยังไงต่อเธอเนี่ยฝันค่ะคืนต่อมาฝันเห็นป้าคนนึงอุ้มเต่าตัวนี้มาให้ดูแล้วก็บอกว่ามันมีเลขอยู่ใต้ท้องเต่า
ในฝันป้าก็หงายท้องเต่าให้ดูด้วย พอตื่นมาเธอก็เลยมาเปิดเปิดคลิปให้ถ่ายเต่าอะดู แล้วพยายามส่องส่องดูตามที่ป้าบอกเอาไว้ แต่ว่ามองยังไงก็ไม่เห็น
เธอก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์นะคะมาโพสต์ให้ชาวเน็ตได้ช่วยวิพากษ์วิจารณ์กัน
ชาวเน็ตก็ใจดีค่ะมาตอบคอมเมนต์มากมายนะบางคนบอกเออมันก็ดูไม่ค่อยชัดจริง
บางคนบอกมันก็แล้วแต่จินตนาการแต่บางคนบอกเลยเห็นแน่เลยเห็นชัดแน่มากเลย

ก็คือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ จอดอยู่แถวนั้นแหละที่อยู่ในคลิปอะนะคะทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คือเจ็ด เจ็ด
อีกคันนึงคือสองสามเก้าเจ็ดนั่นไงนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อและจินตนาการ
อันนี้เขาคอมเมนต์อะไรกันครับเนี่ยไม่เห็นมีเป็นภาษาเลย
ภาษาภาษาอาราบิกอะสิ โอ้ดูดิผมนึกว่าสูตรปุ๋ย
นอกจากส่วนปุ๋ยจะเป็นอายุไหมเขาคุยเรื่องอายุหรือเปล่าคะ อ๋อดิฉันเห็นอันนึง อะไร
สี่ ยี่สิบสี่ สามห้า สูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม ชอบ น่าจะชอบแหละนะคะเพราะว่าเต่ามันเป็นสัตว์อายุยืน
ใช่ไหม อยากจะได้เคล็ดลับดีแบบนี้
ชอบก็ดูกันต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคุณผู้ชมนะ